ช่วงนี้มาดูอีกหนึ่งคดีที่เรายังคงตามต่ออย่างต่อเนื่อง
กับเรื่องของนายเปรมชัยลีล่าเสือดำ

ถูกต้องแต่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะตายฟรีหรือเปล่า
เพราะว่ารอดนอนคุกตอนนี้เกือบทุกคดีแล้วนะ
ล่าสุดเนี่ยสารก็มีคำพิพากษาให้จำคุกหนึ่งปี
แต่ว่าไม่รอลงอาญาแล้วก็ห้ามออกนอกประเทศนะครับ
แล้วสุดท้ายก็ให้ประกันตัวออกไปในราคา สองแสน บาทครับ
เมื่อวานนี้สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค
พิพากษาในคดีที่พนักงานอายการสำนักงานคดีปราบรามการทุจริตภาคเจ็ด
ยื่นฟ้องนายเปรมชัยกรณสูตรแล้วก็นายยงโดดเคลือจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สอง
ในข้อหารร่วมกันขอให้หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
แก่เจ้าพนักงานเพื่อจุงใจให้กระทำการใดไม่กระทำการใด
หรือประวิงการกระทำอันมิชอบด้วยหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ประกอบมาตรา แปดสิบสอง
เพื่อแลกกับการปล่อยตัวแล้วก็ไม่ดำเนินคดี
ในช่วงของวันที่ สี่ และ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
อันนี้คือภาพวันที่ ควบคุมตัว สี่กุมภาพันธ์ ปีที่แล้ว วันที่ไปจับ นี่อันนี้ นะฮะนายวิเชียร

สารก็พิจารณาแล้วจากพยานหลักฐานทั้งหมดที่มีครับ
พากษาให้นายเปรมชัยนั้นมีความผิดตามฟ้อง
เนื่องจากว่านายเปรมชัยมีการพูดส่อเจตนาลักษณะยื่นข้อเสนอ
หรือว่าให้สินบนแก่หัวหน้าวิเชียนจริง
เพื่อแลกกับการปล่อยตัวขณะที่ถูกจับกลุ่มอยู่
แม้จะไม่ระบุว่าสินบนที่บอกนั่นคืออะไร
แต่ก็ถือว่าเป็นการติดสินบนเจ้าพนักงาน
พิพากษาจำคุกหนึ่งปีไม่รอลงอาญาแล้วก็ให้โทษรับโทษต่อจากคดีล่าสัตว์ป่าของศาลจังหวัดทองผาภูมิ
คดีนั้นโทษจำคุกสิบหกเดือน
ส่วนในยงเนี่ยสารให้ยกฟ้องแม้ว่าจะมีหลักฐานเป็นคลิปเสียงการสนทนาก็ตาม
แต่ว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกันกับพฤติกรรมของนายเปรมชัย
เนื่องจากเป็นการพูดคุยคนละช่วงเวลากันแล้วก็ลักษณะการพูดคุยทั่วไปไม่ได้มีการเสนอสินบนให้นะครับ
ต่อมาทนายความได้ยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวนายเปรมชัยซึ่งสารพิเคราะห์แล้วก็เห็นสมควรให้ประกันตัวไป
ตีราคาประกันเป็นเงินสด สองแสน บาทและกำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาต
จากนั้นนายเปรมชัยก็เดินทางกลับทันทีนะครับโดยบอกกับสื่อมวลชนสั้นๆว่าป่วยเจ็บขาแล้วก็จะมีการยื่นอุทธรณ์ต่อสู้ในคดีในชั้นศาลต่อไป
คือป่วยเจ็บขาก็เลยไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไร
ทางนี้นายเปรมชัยก็ยังมีคดีครอบครองงาช้างแอฟริกาครับที่เป็นจำเลยร่วมกันกับภรรยาครับนะศาลอาญานัดสืบพยานเดือนสิงหาคมนี้
ส่วนคดีครอบครองอาวุธปืนไรเฟิลแล้วก็ปืนแก๊ปที่ค้นเจอในบ้านพักแถวซอยศูนย์วิจัยกรุงเทพนั้นศาลนัดสืบพยานเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ
ก็เหลืออีกสองคดีที่ต้องรอลุ้นกันนะคะว่าผลจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่าหลายคนก็บ่นโอดครวญกันเหมือนกันนะว่า
นี่แหละที่เขาบอกว่าคุกเมืองไทยมีไว้ขังคนจน
ถ้าคุณมีเงินเพียงพอที่จะประกันตัว
คุณก็ได้ออกมาได้กลับไปนอนบ้าน
แต่ถ้าเป็นคนที่เขาไม่ได้มีทรัพย์สินฐานะอะไรมากมาย